สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
การเมืองนะครับ ประหนึ่งว่าเป็นฆราวาสเสียเองนะครับร่วมม็อบทางการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ เหมาะสมนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสุดท้ายก็ต้องมีประเด็นนี้เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าความจริงแล้วเราเห็นผ้าเหลืองอยู่ในการชุมนุมเนี่ยมาก่อนหน้านี้อยู่หลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ถูกหยิบยกประเด็นขึ้นมาอย่างเป็นทางการแล้วก็เกิดขึ้นจริงแล้วก็หลังจากที่มีการยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการตามภาพข่าวต้นรายการที่คุณผู้ชมเห็นไป
เราก็เลยโทรศัพท์หาสองท่านด้วยกันนะคะอันนี้บอกขั้นตอนให้ทราบว่าณตอนนี้เราก็ไม่ได้ตีความว่าเป็นการดีเบตหรอกนะคะ
แต่ว่ามาเห็นเอาทีหลังแต่ว่าทั้งสองท่านก็คือตอบรับในการมาพบกันเพื่อที่จะคุยเรื่องนี้ว่าตกลงที่เราเห็นผ้าเหลืองในม็อบนั้นมีความผิดแบบไหน
แล้วถ้าย้อนกลับไปไม่จะว่าคนไทยไม่คุ้นก็ไม่ใช่นะคะแต่ว่าก็ทุกครั้งที่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นการถกเถียงกันมาตลอดเพราะฉะนั้นสองท่านในรายการกับเราค่ะ
ท่านแรกค่ะเป็นพระสงฆ์จากวัดสร้อยทองนะคะคุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะพระมหาภัยวันวรวันโนแล้วก็คนที่ไปร้องอย่างเป็นทางการนะคะ
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยคุณศรีสุวรรณจันยานมัสการหลวงพี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ให้ทางฝั่งคนร้องก่อนค่ะ ค่ะคุณศรีสุวรรณคือ ตั้งหลัก เจริญพรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาสองเรื่องก่อนคือคนมักจะคิดว่าคุณศรีสุวรรณไปร้องเฉพาะเรื่องนี้จริงๆไม่ใช่ไปร้องสองเรื่องไปร้องกรณีพระสงฆ์กับคุณสุวิทย์หรือว่าอดีตพระพุทธอิสระด้วย สองเรื่องคู่กันด้วย
ทำไมคนไม่เห็นพูดถึงอีกเลย
เพราะว่าเหตุการณ์ทั้งสองเรื่องเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน
ทางมหาเทราสมาคมทางสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
จะขยับอะไรบ้างนะแต่ว่าก็ยังเงียบอยู่
จนกระทั่งมา ม็อบหลังเนี่ยตั้งแต่ที่ศาลายา
เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกาแล้วก็มาวันที่แปดที่อนุสาวรีย์ชัย
ค่ะ ก็เห็นว่าเอ๊ะเริ่มมีพระออกมามากขึ้น อืม
ไม่ใช่ออกมาร่วมอย่างเดียวนะฮะอย่างที่สารยาก็ออกมาไฮปาร์คเลย
นะครับรวมทั้งที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยก็ดาหน้ากันมาเป็นแผง
ใช้ทรโขงเดินปลาใสกันเลยแบบนี้มันก็เลยดูแล้วแม่
ไม่น่าจะเหมาะสมนะครับเราเองก็เป็นคนที่นับถือพุทธศาสนาเป็นหลัก
อยู่แล้วนะครับไปทำบุญทำทานเราก็อยู่ในแวดวงพุทธศาสนา
ก็ไม่สบายใจนะครับเราก็อยากที่จะไม่ให้นะฮะ
ในม็อบเนี่ยนะฮะคือการเกิดม็อบเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างความเห็นที่แตกต่างกันของฝ่ายการเมืองเป็นเรื่องปกติ
แต่ผมเนี่ยโดยส่วนตัวไม่อยากให้พระภิกษุหรือสมเนรเข้ามาร่วมม็อบ
ไม่ว่าท่านท่านจะเห็นพ้องด้วยหรือท่านจะไม่เห็นพ้องด้วยอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ผมก็เลยใช้มาตรการหรือวิธีการที่ผมถนัด
ก็คือการร้องเรียนให้หน่วยงานที่เขามีอำนาจหน้าที่โดยตรงมาดำเนินการนะครับ
เอาผิดกับม็อบที่มาดำเนินการในเรื่องนี้

เพราะว่าตามที่คุณศรีสุวรรณไปยื่นเนี่ยก็ไปยื่นกับเอ่อ
จะเรียกว่าเป็นต้นสังกัดหรือว่าคนที่ต้องดูเรื่องนี้ก็คือสำนักพุทธ
สำนักคุณก็คือเลขาของมหาเถระสมาคมใช่ไหมคะ
โดยคำที่ไปยื่นเนี่ยคืออิงตามคำสั่งมหาเถรสมาคมปีสามแปดนะคะ
เดี๋ยวเรามาอธิบายกันมาที่หลวงพี่ไพรวัลก่อนค่ะ
เอาภาพนี้ก่อนคือหลวงพี่คงพูดเรื่องนี้มาตลอดล่ะนะคะ
คือแต่ทีนี้พอมีการร้องเรียนชัดเจนสิ่งที่คิดว่าควรจะตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นประเด็นคุยกันคือเรื่องอะไรคะ
คือตมามองว่ามันไม่เป็นธรรม คือสังคมไทยเราเนี่ยมันเป็นสังคมที่เน้นการใช้อำนาจมากกว่ามากกว่าการใช้ความเป็นธรรม
ก็คือพอมีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็คิดถึงวิธีการจะใช้อำนาจ แล้วการใช้อำนาจคืออะไรคือใช้คำสั่งใช้กฎอะไรต่างๆ ไปพยายามที่จะ กดทับหรือพยายามจะทำให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งพยายามจะออกมาพูดถึงประเด็นที่มันเป็นปัญหาหรือออกมาเรียกร้องเนี่ยไม่สามารถจะใช้สิทธิ โดยชอบธรรมของตนเองได้
ก็ใช้วิธีการเอาอำนาจซึ่งมันมีและเป็นอำนาจที่มันไม่ชอบธรรม พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ชอบธรรมเลยออกมาผ่านกันสามวาระรวดโดยสนชเนี่ย ไม่ได้ผ่านรัฐธรรมนูญของของชาวบ้านเนี่ยเวลาจะจะทำเป็นรัฐธรรมนูญประกาศใช้เนี่ยยังต้องทำ ประชามติ ผ่านความเห็นชอบจะรับไม่รับ
แต่ของพระเนรเนี่ยไม่เคยถามเลยไม่มีสังฆานัตไม่มีสังฆามติไม่เคยถามความคิดเห็นของพระภิกษุสามเณรในสังฆมณฑลเลย ว่ามีความรู้สึกมีความนึกคิดยังไงต่อพระราชบัญญัติตัวนี้บ้าง
อย่างชัดเจนเลย ที่หลวงพี่พูดถึงเนี่ยคือก็คือฉบับตั้งต้นเนี่ยนานแล้วนะคะแต่ว่ามาแก้ไขเพิ่มเติมหกศูนย์หกหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม คะแต่ ทีนี้ที่คุณศรีสุวรรณนำไปยื่นเนี่ย ใช่ ใช่
คืออิงตามคำสั่งมหาเทรสมาคมมันเกี่ยวเนื่องกับพรบสงฆ์โดยตรงยังไงคะ
พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่มันออกมาแต่เดิมเนี่ยจุดประสงค์ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่มันมีเนี่ย
เพื่อให้ สังคมณฑลเนี่ยสามารถปกครองดูแลกันได้โดยพระธรรมวินัย
ให้กระบวนการอะไรในทางพระธรรมวินัยมันเป็นไปโดยชอบทำ
ก็เลยมีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยออกมาแต่กลายเป็นว่าพอมีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ย
มันกลับกลายเป็นเรื่องตรงกันข้ามเลยคำสั่งหรือมติใดใดก็ตามที่ออกมาเนี่ย
ไม่เคยมีหลักพระธรรมวินัยอ้างอิงเลยว่าคำสั่งหรือมตินั้นนั้นเนี่ย
ผิดหรือถูกชอบหรือไม่ชอบโดยหลักพระธรรมวินัยอย่างไร
คุณจอมขวัญอ่านเลยมติมหาเทรสมาคมแต่ละฉบับซึ่งออกมาเนี่ย
ซึ่งพอสำนักงานพุทธเป็นคนลงนามเนี่ยเคยอธิบายให้คนพุทธ
มีมติออกมาเนี่ย มันชอบโดยหลักพระธรรมวินัยหรือเป็นไปตามหลักพระธรรมวินัยข้อไหน
อย่างกรณีพระเนรห้ามชุมนุมเนี่ยมีคำสั่ง ไม่ให้พระเนรห้ามชุมนุม
แต่ไม่มีใครเคยพูดรายละเอียดเลยว่าสิ่งที่พระเนรเอาไปพูดในที่ชุมนุม
พฤติกรรมหรือพฤติการใดของพระเนรที่ปรากฏในที่ชุมนุม
สอดคล้องหรือไม่เป็นไปตามพระธรรมวินัยอย่างไร
ไม่มีเลยนี่คือสิ่งที่ประมาณตั้งคำถาม
กลับมาที่คุณศรีสุวรรณค่ะคุณศรีสุวรรณคือเวลาคุณศรีสุวรรณเป็นเป็นนักกฎหมายแล้วไปร้องแบบนี้เนี่ย
คือเห็นความความแย้งในเนื้อความของกฎหมายหรือว่าการการมองภาพที่
พรบสงฆ์เนี่ยมันมีความเป็นรัฐมันมีความเป็นโลกแล้วไปกำกับธรรมไหมคะ
คือคือไม่ใช่ครับคือในสังคมมนุษย์เนี่ยนะครับ
ย่อมต้องมีกฎมีระเบียบนะครับ หรือกฎหมายในการที่จะบังคับให้คนที่อยู่
หมู่มากเนี่ยอยู่กันด้วยความสงบนะครับ
หากไม่มีกฎไม่มีระเบียบนะฮะทุกคนอยากจะทำอะไรโดยใจ
นึกคิดของตัวเองเนี่ยสังคมมันก็วุ่นวายสังคมมันก็ขัดแย้ง
ลบราค่าฟันกัน ผมคิดว่าพุทธศาสนาก็เป็น
ก็เป็นหลักการเดียวหลายหลายเหมือนหลายหลายศาสนานะครับเอ่อแน่นอนฮะ
นะฮะเป็นธรรมวินัยของพระสงฆ์นะฮะ
เช่นห้ามฆ่าสัตว์ห้ามยิงนกตกปลาห้ามพูดเท็จอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ท่านบรรยัติมาถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
ถ้าพุทธเจ้าทรงมีชีวิตอยู่จนถึงป่านนี้เนี่ย

อาจจะเป็นพันข้อแล้วก็ได้นะครับ
แต่ว่า เมื่อพุทธองค์ทรงบัญญัติในสมัยนั้น

แต่ว่าสังคมมันมีพลวัตของมันไง
พาราดามของของสังคมเนี่ยมัน

ในยุคนี้ก็เป็นยุคของการใช้สารสนเทศเป็นหลัก
แน่นอนในยุคพุทธกาลไม่ไม่รู้จักคำว่าสารสนเทศด้วยซ้ำไป
ดังนั้นในฝ่ายโลกนะครับ
ก็คือฝ่ายการเมืองเนี่ย
เขาก็จำเป็นที่จะต้องมีกฎหมาย
เพื่อให้คณะสงฆ์ซึ่งปกครองดูแลกันเองเนี่ย
ได้ใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะควบคุมดูแล
ไม่ให้สงฆ์หรือพระเนรเนี่ย
ออกมากระทำการที่ผิดเพี้ยนไปจาก
ไปจากพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์
มันจึงมีกฎหมายพรบคณะสงฆ์ปีสองพันห้าร้อย

มันอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคก็มีการแก้ไข

คนที่อาจจะเป็นผู้มีส่วนได้เสีย
ก็คือคณะก็คือสงฆ์ต่างทั่วประเทศเนี่ย

ถ้าหากไม่พอใจในกฎหมาย
หรือในคำสั่งในมติใดของมหาเถระเนี่ย
ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ตามกฎหมาย
ซึ่งรัฐมนูลเองโดยเฉพาะในมาตรา สี่สิบสอง

สามารถเข้าชื่อกันในการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่ ตน

หรือร้องเรียนหน่วยงานที่ จะส่งผลกระทบต่อตน
มันมีคันลองตามกฎหมายอยู่แล้ว มีช่อง

ใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูลในมาตราสามสิบ
ในการออกมาชุมนุมโดยสงบโดยเปิดเผยเนี่ย
ถามว่าการชุมนุมเนี่ยมันผิดกฎหมาย

อยู่ในมวลชนที่มีมาเป็นเรือนพันเรือนหมื่น
มันก็ผิดกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญา

การที่พระสงฆ์ออกมาร่วม

มันก็ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดี
ต่อประชาชนต่อคฤหัสถ์

พระสงฆ์หรือพุทธศาสนาอยู่เท่านั้นเอง
ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง บอกกล่าวหรือยับยั้ง
ไม่ให้พระสงฆ์หรือเนรเหล่านี้ออกมา

หรือการเข้าใจคันลองสิทธิ์ของสงฆ์
ที่โยมศรีพูดมาเรื่องว่าบ้านเมือง
มันต้องมีกฎหมายมีอะไรมากำกับดูแลเนี่ย

ว่าความยุติธรรมเนี่ยคือเจตนารมณ์ของการใช้กฎหมาย
แต่ถ้ากฎหมายมันไม่ยุติธรรมมันไม่เป็นไปเพื่อความยุติธรรมเนี่ย

มีไว้เพื่อรังแก่พระผู้เล็กผู้น้อยทั้งนั้นเลย

ก็ยังได้ชัดเจนเลยอย่างกรณีพระสองรูปเนี่ยที่เพชรบูรณ์รูปหนึ่ง
ที่จังหวัดอีกรูปหนึ่งแต่มาจำไม่ได้เนี่ย
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตามจับกลุ่มนะ
โดยบอกว่าอะไรรู้ไหมไปปลุกเสกทำของขัง
ของอะไรสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวร
ยุคสมัยไหนไม่รู้แล้วอยู่ดีมาจับศึกใช้อำนาจกับพระเหล่านี้
แล้วถามว่าพระที่ใหญ่โตเหล่านี้กว่านี้ที่ปลูกเสกกันทุกวันไม่ถูกจับศึก
แล้วกฎหมายมีความเป็นธรรมตรงไหนกฎหมายคณะสงฆ์มีความเป็นธรรมตรงไหน
ที่เราเห็นกันเนี่ยพระที่ถูกเล่นงานโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยคือพระตัวเล็กตัวน้อยทั้งนั้นเลย
พระที่อยู่ระดับสูงสูงเนี่ยไม่เคยถูกเล่นงานโดยกฎหมายพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เหล่านี้เลย
หลวงพี่พูดถึงการบังคับใช้กฎหมายต่อสงฆ์แบบทั่วหน้า
มันไม่มีความเป็นธรรมใดเลยเมื่อมันไม่มีความชอบธรรมเนี่ย มันก็ต้องถูกพูดถึงได้
แล้วแต่เดิมเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันไม่มีพื้นที่อันนี้มาอยากขอความเป็นธรรมมันไม่มีพื้นที่ให้พระเนรได้พูดเรื่องเหล่านี้เลย
ไม่เคยมีพื้นที่สมัยก่อนเนี่ยมีคณะปฏิสังขรณ์การพระศาสนาเกิดขึ้นเนี่ยมีพระเณรรุ่น รุ่นใหม่ที่เป็นกลุ่มยุวสงฆ์เนี่ย ไปลงชื่อกันสนับสนุนกลุ่มคณะปฏิสังขรณ์การพระศาสนา
ปรากฏว่าถูกสอบสวน ไปอยู่ที่สารธรรมถูกบังคับให้อดฉันข้าว ฉันน้ำ
อย่างนี้มันชอบด้วยพระธรรมวินัยอย่างไงมันไม่ชอบมันก็แสดงว่าไอ้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยมันถูกใช้เป็นเครื่องมืออย่างชัดเจนเลย
หลวงพี่ถ้าสมมติขยายความที่หลวงพี่บอกเนี่ยหลวงพี่กำลังจะบอกโดยโดยความหมายก็คือว่าพรบสงฆ์ถ้าจะยึดตามพรบสงฆ์พรบสงฆ์ก็ต้องไม่ขัดกับพระธรรมวินัยซึ่งใหญ่กว่าเองด้วยอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
รบสงฆ์ต้องต้องเป็นไปและสอดคล้องโดยหลักพระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบัญญัติสิกขาบทอะไรก็ตามแต่ขึ้นมาถ้าไม่ได้บัญญัติโดยการให้พระใช้อำนาจกับต่อกันอันนี้ต้องต้องตาเอาไว้ให้เข้าใจให้ชัดเจนเลย
แม้แต่พระบัญญัติอะไรก็ตามแต่เนี่ยพระวินัยตั้งแต่ปราชิกไล่ไปแต่ละข้อเนี่ย การจะจับพระสักรูปหนึ่งสึกได้เนี่ยต้องมีหลักหรือต้องปฏิบัติตามหลักระงับอธิกรณ์อย่างชัดเจนเช่นหลักสัมขาวินัยต้องเรียกพระรูปนั้นมาสอบสวนต่อหน้าคณะสงฆ์ ต้องหามูลหาเหตุให้ชัดแล้วสงฆ์จึงสามารถ
จะปรับอาบัติได้โดยธรรม ไม่ได้ใช้อำนาจ แต่ทุกวันนี้คณะสงฆ์ใช้อำนาจอย่างเดียวเลยไม่ได้ใช้ธรรมเลยมันจึงมีกรณีเยอะแยะที่มันไม่เป็นธรรมเพราะว่าใช้แค่อำนาจแต่ไม่ดำเนินการตามหลักพระวินัยอย่างคำสั่งคณะสงฆ์อะไรก็ตามแต่ที่เราเห็นว่าจัดการกับพระรูปนั้นรูปนี้เนี่ยไม่อธิบายโดยโดยหลักหลักระงับอธิกรณ์โดยหลักพระวินัยเลยไม่มีอ้างอิงเลย เดี๋ยวกลับมาขอขอลงไปที่รูปธรรมเลยนะคะเพราะว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยไปยื่นโดยอิงตามคำสั่งมหาเถรสมาคมเรื่อง
พระภิกษุสามเณรเกี่ยวข้องกับการเมืองที่เน้นที่สุดก็คือข้อสี่ข้อหกข้อเจ็ดแต่ว่าโดยรวมก็คือภาพที่เกิดขึ้นในในการชุมนุมนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะว่าตกลงแล้วเนี่ยที่ไปยื่นซึ่งก็สามารถถกเถียงได้นะคะว่าสิ่งที่เป็นอยู่นะตอนนี้จริงๆนี่มันเป็นเรื่องของสงฆ์หรือมันเป็นเรื่องของโลกกันแน่ในขณะที่ไม่รู้แหละเป็นเรื่องของสงฆ์หรือเรื่องของโลกแต่ว่าเมื่อมีคำสั่งมหาเถรสมาคมคำถามคือแล้วพระสงฆ์จะแย้งยังไงในเมื่อก็มีคำสั่งมหาเถรสมาคมครอบอยู่จริงๆ
สักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะคำสั่งที่คุณศรีสุวรรณนำไปร้องเรียนเนี่ยนะคะอิงตามคำสั่งมหาเถรสมาคมเรื่องห้ามพระภิกษุสามเณรเกี่ยวข้องกับการเมืองข้อสี่ข้อหกข้อเจ็ดนะคะ
สรุปความก็คือว่าห้ามภิกษุสามเณรนะคะเข้าไปในที่ชุมนุมในที่ชุมนุมทางการเมืองไม่ว่ากรณีใดดิฉันย่อนะคะ
แล้วก็เรื่องไม่ไม่ไม่ให้เข้าร่วมชุมนุมในการเรียกร้องสิทธิ์ของบุคคลหรือคณะบุคคลใดๆห้ามไม่ให้ร่วมอภิปรายหรือบรรยายที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะทั้งในวัดนอกวัดเรียนสรุปความนะ
รัฐออกคำออกอุดมการออกนโยบายอะไรมา
คณะสงฆ์มีหน้าที่ในการรับสนองนโยบายจากรัฐอย่างเดียวเลย
ไม่เหลือความเป็นปรโตโคสะเลย
พระสงฆ์ไทยนี่ตกลงยังยังเคารพพรบสงฆ์เคารพมหาเถรสมาคมเคารพสำนักพระพุทธศาสนาอยู่ปะคะ

สำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยมีที่มาจากการที่ชาวพุทธคนชาวพุทธกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาออกไป กู่ร้องเรียกร้องขอ
แต่ก่อนเนี่ยจะขอกระทรวงกระทรวงพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยมา
มันก็มาจากการ ออกไปประท้วงออกไปเรียกร้องเหมือนกันนั่นแหละ

นี่สำนักงานพุทธควรจะต้อง สำเนียกให้เยอะนะแต่มาอย่าใช้คำว่าสำเนียก
คือที่มาของคุณมันก็มาจากการที่พระเนรนี่แหละกลุ่มหนึ่งนี่แหละ
ชาวพุทธกลุ่มหนึ่งนี่แหละอุบาสกอุบาสิกากลุ่มหนึ่งเนี่ย
ออกไปเรียกร้องออกไปขอให้รัฐเนี่ย ทำหรือสร้างองค์กรอะไรองค์กรหนึ่งมา
เพื่อดูแลกิจการพุทธศาสนาโดยเฉพาะเลย
คุณศรีสุวรรณค่ะคือจริงแล้วถ้าสมมุติเราอิงเฉพาะตามตัวอักษร
ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วทั้งพรบคำสั่งหรือใดก็แล้วแต่นะคะ
แต่ว่าจริงแล้วถ้าเราลื้อกรอบนี้ออกทั้งหมดแล้วจะต้องคุยเรื่องนี้กันจริง
คือเอาเข้าจริงเรากำลังพูดถึงพระสงฆ์ในบริบทเมืองไทย
ซึ่งมีความเป็นรัฐนะซึ่งเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่ได้อิงกับพระธรรมวินัย
ซึ่งจริงแล้วใหญ่กว่าโดยความเป็นความเป็นพุทธเรียนเข้าใจถูกต้องไหมคุณศรีสุวรรณ
แต่ผมยืนยันว่าอยู่ในสังคมมันต้องมีระเบียบวินัย
พระสงฆ์ถ้าจะไม่มีระเบียบวินัยอยากจะทำอะไรโดยอำเภอใจเนี่ย
มันก็ไม่ควรมาเป็นพระสงฆ์ควรจะออกไปเป็นคารวาสนะไปเป็นบรรพชิต
ไม่ควรจะเข้ามา อยู่ในแวดวงนี้
อยู่ในสังคมมันก็ต้องเคารพในระเบียบวินัยกฎเกณฑ์
แม้คนคนที่เป็นคฤหัสถ์เป็นประชาชน ถูกแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษมีคดีความนะครับ
จะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ก็จะอ้างว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรม
กฎหมายฉบับนี้ไม่เป็นความกับผม แล้วมันจะอยู่กันได้ยังไง
งั้นคนที่ติดคุกในประเทศนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่รับความเป็นธรรมอย่างนั้นหรือมันไม่ใช่
ในเมื่อกฎระเบียบวินัยในสังคมมันถูกกำหนดขึ้นก็ต้องเคารพตามนั้น
แต่หากว่ากฎระเบียบวินัยเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องไม่มีความเป็นธรรมโดยคนส่วนใหญ่
เราก็ใช้กลไกทางกฎหมายที่มันมีอยู่มีช่องทางมีระเบียบก็ดำเนินการไปตามนั้น
ก็รู้อยู่ว่าเขามาประท้วงทางการเมืองด้วยด้วยเหตุผลอะไร
หนึ่งให้นายกลาออกสองแก้ไขรัฐธรรมนูญสามปฏิรูปสถาบัน
ซึ่งมันกระทบแต่จิตใจคนทั้งประเทศ ใช่ไหมฮะ
งั้นการที่สงฆ์ออกมาชุมนุมประท้วงก็แสดงว่าเห็นด้วยกับกลุ่มม็อบที่เขาประท้วงกันหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมาเท่านั้น
เองฉะนั้นผมจึงเห็นว่าการที่สงฆ์ออกมามีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยเมื่อไปดูตามคำสั่งของมหาเถรสมาคมเมื่อปีสามแปดแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะฮะ
สงฆ์อาจจะขอใช้สิทธิของตัวเองก็สามารถทำได้แต่ไม่ควรจะมาผสมผสานกับกลุ่มม็อบที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ก็เท่านั้นเอง
หลวงพี่ค่ะทำไมไม่ใช้ พื้นที่อื่นคะ การการบอกว่าทำอะไรโดยอำเภอใจเนี่ยอาตมาคิดว่าถ้าพูดอย่างเนี้ยมันจะทำให้คนเข้าใจผิด
การที่พระสงฆ์ออกไปในพื้นที่ชุมนุมไม่ได้หมายถึงว่าหมายถึงว่าพระสงฆ์จะทำอะไรตามอำเภอใจก็ได้
พระสงฆ์อยู่ได้โดยอะไรโดยกรอบของพระธรรมวินัย ถ้าพระสงฆ์ละเมิดพระวินัยข้อไหน คุณก็ว่าไปตามหลักพระธรรมวินัยสิ
ไม่ได้อัตมาไม่ได้กำลังจะบอกว่าการที่พระสงฆ์ออกไปนั้นคือไปละเมิดพระวินัยอย่างไรก็ได้
ไปทำผิดพระวินัยอย่างไรก็ได้แต่การจะจัดการต่างหาก การจะบอกว่าท่านทำผิดต่างหากคุณต้องยกข้อธรรมข้อข้อวินัยขึ้นมาพูดให้ชัดว่าท่านทำผิดพระวินัยข้อไหนอย่างไร
และอย่าพยายามพูดว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยการออกมาประท้วงเนี่ยเป็นเรื่องสกปรกโสโครกอะไรก็ตามแต่
ทำไมไม่อยากให้มองงั้นเลย พระสงฆ์พม่าเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย รัฐบาลทหารเนี่ย ออก ไอ้คำสั่งเนี่ยออกมาตรการเนี่ยขึ้นค่าแก๊สหุงต้มเนี่ย สี่ห้าเท่าเนี่ย
พระสงฆ์ท่านทนไม่ได้เลยออกมาเดินนำขบวนเลยออกมาสวดกรณียเมตสูตร ทำไมพระสงฆ์ต้องอยู่ข้างรัฐอย่างเดียวอะ
ทำไมพระสงฆ์เป็นปรโตโฆสะไม่ได้ ทำไมคนอย่างสมเด็จโตจึงถือคบเพลิงไปจวนเจ้าพญาได้เข้าไปในวังได้ ทำหน้าที่เป็นปรโตโฆสะได้หรือพระสงฆ์ต้องทำหน้าที่เชื่องเชื่องอย่างเดียว
ต้องสนสภาอย่างเดียวให้รัฐออกกฎหมายออกคำสั่งอะไรมาจัดการก็ได้แต่มาว่าไม่ถูก ใครจะเห็นด้วยกับรัฐก็ได้จะสนับสนุนก็ได้แต่ในการในทางหนึ่งเนี่ยควรจะให้พระสงฆ์อีกกลุ่มหนึ่งที่ท่านเห็นถึงความไม่เป็นธรรมของบ้านเมือง ออกมาออกมาพูดบ้าง
สังคมกับการเมืองนี่มันไปด้วยกันเลยมีพระสงฆ์หลายกลุ่มที่ทำงานพวกนี้ ท่านเดินธรรมญาตาช่วยชาวบ้านประท้วงนู่นสร้างโรงงานถ่านหินอะไรกันแล้วถามว่าเรื่องพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือเกี่ยวทั้งนั้นเลยใครให้สัมปทาน
ใครไม่ฟังเสียงชาวบ้าน แล้วทำไมพระสงฆ์จะออกมามีบทบาทไม่ได้ออกมาด้วยท่าทีอย่างไรต่างหาก ไอ้บนเวทีการชุมนุมเนี่ยพระสงฆ์ไปพูดอะไรซึ่งสนับสนุนการใช้ความรุนแรงอันขัดต่อธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าไปบอกโยมลุยเลย หรือพระสงฆ์ถือมีดถือปืนเสียเอง เอ่อใช้ความรุนแรงเสียเอง
หรือเปล่า นี่จะมาอยากให้ดูเป็นข้อๆไป คุณศรีสุวรรณ สิ่งที่พระมหาไพวันพูดเนี่ยอยู่ในพระธรรมวินัยทั้งนั้นแหละ ห้ามพูดเท็จ ห้ามพูดปด ห้ามพูดส่อเสียด อยู่ในธรรมวินัย ท่านก็รู้อยู่ แล้วการที่พระออกมาให้ปาร์คที่สารยาเนี่ยก็พูดจาที่ก็รับไม่ได้ มันก็ผิด
ธรรมวินัย มันก็ชัดเจนอยู่แล้วแล้วท่านจะไปปกป้องคนเหล่านี้ได้อย่างไร ผมไม่ได้ยกคำคำข้างนอกเลยมันอยู่ใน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

ด้วยกับรัฐะอย่างนั้นหรือ คุณศรีสุวรรณต้องตั้งใจจะให้ถึงแบบจับศึกเลยเหรอคะ?
ไม่ใช่ฮะคือมันมีขั้นตอนอยู่ในในคำสั่งมหาเถรสมาคมก็ระบุชัดเจนอยู่แล้ว
ว่าหากพระสงฆ์หรือสมณเณรฝ่าฝืนก็ให้สังฆาธิการหรือคณะสงฆ์ผู้ปกครอง
ดำเนินการตามระเบียบวินัยนะฮะซึ่งมันก็มีตั้งแต่ขั้นต่ำสุดนะฮะ
เรียกมาตักเตือนหรือถ้าออกหนังสือนะครับไปจนถึงขอให้ลาศิกขาบทนะครับ
มันก็มีขั้นมีตอนอยู่เช่นออกมาร่วมชุมนุมม็อบเนี่ย
ท่านอาจจะเรียกมาตักเตือนนะฮะ ท่านเจ้าวาดหรือคณะตำบลอำเภอ จังหวัดหรือภาคแล้วแต่
ก็อาจจะเรียกมาตักเตือนแล้วถ้าไม่ฟังก็อาจจะเตือนครั้งที่สองครั้งที่สาม
หรือออกหนังสือมันก็มีขั้นมีตอนเหมือนคฤหัสเหมือนคารวาสทุกประการ
แล้วก็ถ้ามีการเอาผิดนะท่านก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์
ว่าไอ้ที่ท่านสั่งลงโทษผมเนี่ยไม่ถูกไม่ต้องก็มีชั้นลำดับในการอุทธรณ์
มันก็เหมือนคารวาสคารหัสทุกประการนะครับ ก็คือก็คือใช้แนวทางอย่างที่
หลวงพี่ไพวันบอก แต่ว่าเมื่อมันเป็นกฎหมายมันเป็นกฎระเบียบของพระนะ
ผมเองเป็นนักกฎหมายผมก็ต้องชี้ให้เห็นว่า พระสงฆ์หรือสมณเณรออกมาร่วมชุมนุมเนี่ย
มันมีคำสั่งมหาเทระสมาคมว่าห้ามอยู่แล้วท่านออกมาเนี่ยมันไม่ได้
ผมก็ต้องไปร้องตามที่ผมเคยร้องมาโดยปกติ ค่ะจริงแล้วเราต้องโฆษณานะคะ
แต่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะต่อที่ออนไลน์อีกครึ่งชั่วโมงถึงหกโมงครึ่ง
เพราะฉะนั้นในเบรกน่าจะสั้นหน่อยแต่ต้องให้ที่หลวงพี่ไพวันจบที่เบรกนี้ค่ะ
คือจริงถ้าเราไปดูในข้อเรียกร้องของคณะปฏิสังขรการพระศาสนาใหม่เนี่ย
หรือกลุ่มพระเนรที่ออกไปเนี่ยท่านเสนออะไรที่เป็นเรื่องคมคายหลายเรื่องเลย
อย่าว่าแต่คำสั่งแค่นี้เลยท่านพูดถึงการต้องการให้มีการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจคณะสงฆ์
มีการแก้ไขพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ให้สอดคล้องกับพระธรรมวินัย
อันนี้ไม่รู้ว่าคุณศรีสุวรรณได้ได้ศึกษาหรือเปล่าว่าข้อเรียกร้องของท่านในแต่ละข้ออะไรบ้าง
มีทั้งเรียกร้องเพื่อทุกศาสนาเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างเดียวมีหมดเลย
ซึ่งข้อเรียกร้องเหล่านี้จะมาว่าควรแก่การรับฟังถ้ามันเป็นเหตุเป็นผลและมันเป็นปัญหาจริงๆอะ
ถ้าตามใดมันไม่ได้ละเมิดหลักพระวินัยไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นผิดหลักพระวินัย
หรือไม่ได้เสนออะไรที่มันขัดกับหลักธรรมแต่มาว่าพระทุกรูปท่านมีสิทธิ์ที่จะพูด
ที่จะสะท้อนได้ เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมค่ะคือ
คือถ้าเอาภาพเนี่ยนะคะคือก็แล้วแต่ว่าคนสบายใจไม่สบายใจ
แต่ที่แน่เมื่อไปอยู่ในการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยมันมีความเป็นโลกมาก
คำถามคือฉันจะกลับมาที่หลวงพี่ก่อนเหมือนเดิมนะคะก็คือว่า
แล้วจะอธิบายอย่างไรถ้าเนี่ยญาติโยมอะไม่ไม่โอเคกับภาพแบบนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ
ขอกลับมาเริ่มที่หลวงพี่ไพรวัลค่ะหลวงพี่แต่ว่าภาพภาพคือไม่ว่ารอบไหนนะคะ
มันดูไม่สบายตาไม่คุ้นตาแล้วก็ไม่สบายใจหลวงพี่อธิบายว่ายังไงคะ
คุณจอมขวัญคิดว่านอกจากพระที่ไปอยู่ในพื้นที่การชุมนุมเนี่ย
พระปฏิบัติตัวไม่ดีอย่างอื่นมันไม่มีเลยเหรอ
หรือต่อให้พระที่ไปอยู่ในที่ชุมนุมอย่างนั้นเนี่ย
มีแต่คนซึ่งเห็นว่าพระเหล่านั้นไม่ดีทั้งหมดเลยเหรอ
เมื่อไหร่เราจะยอมรับสักทีว่าคนเนี่ยมันย่อมมีความคิดเห็นต่างกัน

แต่พระบางรูปเนี่ยออกข่าวนะปลุกเสกทำท่าทำทางใบ้หวยทุกวันนี้คนยังตามไปขอหวยกันไม่หยุดเลย
นี่แสดงว่าอะไร คนจะศรัทธาพระจะชอบพระมันก็มีความอคติในใจที่จะเลือกจะชอบทั้งนั้นแหละ ถ้าอย่าง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราถ้าเรามองโดยพื้นฐานอย่างนี้เนี่ย
คุณจะศรัทธาพระรูปไหนอย่างไรเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนตัวของคุณ
ตราบใดที่พระเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ได้ละเมิด กฎเกณฑ์หรือพระวินัยบัญญัติในทางศาสนาที่มันมีเหตุให้ต้องละความเป็นสมณะไปเนี่ย
มันเป็นเรื่องของคุณที่จะศรัทธาหรือไม่ศรัทธา
สันติอโศกถึงไม่ได้อยู่ในการปกครองดูแลของคณะสงฆ์ก็ตามทีเนี่ย
ขึ้นพื้นที่การชุมนุมชัดเจนเลยออกมามีบทบาททางการเมืองชัดเจนเลยแสดงธรรมบนเวทีเลย
ทุกวันนี้คนไปสันติอโศกมีไหมมีเยอะแยะมากมายเพราะว่าหลายเรื่องสันติอโศกเขาก็ทำถูกหลายเรื่องเขาก็พูดดี
หรือพระบางวัดก็เหมือนกัน ไอ้บางรูปอดีตพระบางรูปก็เหมือนกัน
ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเข้าวัดท่านไปปฏิบัติธรรมกับท่านไปฟังธรรมท่าน เนี่ยแล้วเมื่อไหร่เราจะเราจะโตกันทันทีว่า ควรเป็นสิทธิในการเลือกที่จะศรัทธาไม่ศรัทธาเธอ

ค่ะหลวงพี่คุณศรีสุวรรณไม่ปล่อยให้ศรัทธาของญาติโยมเป็นคนจัดการไปนะคะ
ไอ้เรื่องที่ท่านว่าเนี่ยการศรัทธาของของประชาชนเป็นเรื่องปกติของคฤหัสถ์อยู่แล้ว
แต่นี่เขาเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยก็คือการที่พระออกมาร่วมกับม็อบ
ออกมายืนไฮปาร์คบนเวทีนะแล้วพูดจาในลักษณะที่มันไม่ถูกไม่ต้อง
คือถ้าท่านอยากจะใช้สิทธิ์ของท่านก็เป็นเรื่องปกติท่านท่านไปทำของท่านเลยนะฮะ
จะท่องทางโดยวิธีการไหนที่กฎหมายยอมรับก็ทำไป
แต่มาร่วมเดินขบวนเดินเดินถือป้ายทง เดินถือข้อความซึ่ง
หลายหลายข้อความก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะ
อย่างเช่นการขอสิทธิ์เอาคิ้วกลับคืนมาอะไรประมาณนี้
ถามว่าญาติโยมต่างเนี่ย เขาก็นับถือศาสนา
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็นับถือทั้งนั้นแหละ
นะครับเขาจึงออกมาวิภาควิจารณ์รวมทั้งผมด้วย

พระเนี่ยหรือภิกษุเนี่ยหมายถึงผู้ขอ

ไม่ใช่เป็นอาชีพบินทบาทเพื่อเลี้ยงชีพตัวเอง
แล้วยึดถือยึดถือคำสั่งคำสอนของพุทธองค์เป็นที่ตั้ง
เพื่อบรรลุสู่นิพานในอนาคต
แต่ถ้าพระออกมาเย้ยวทางการเมืองอย่างนี้เนี่ยถามว่า ญาติโยมเขาอยากจะไปใส่บาตรเนี่ย
เขาใส่บาทอย่างอย่าง ด้วยความ เต็มใจได้มากน้อยแค่ไหน เต็มใจ
หลวงพี่ห่วงตรงนี้ไหมคะ ไม่ห่วงเลยถ้าพระเป็นไปตามพระวินัยจริงจริงเนี่ย
เป็นพระในพุทธศาสนาจริงเป็นผู้บินทบาทจริงอยู่ด้วยศรัทธาของชาวบ้านจริง
พระจะยิ่งเห็นความทุกข์ของชาวบ้านชัดขึ้นมากกว่านี้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยพระในระดับสูง
มีนิตยพัฒน์หมดเลย มีเงินเป็นหมื่นนิตยพัฒน์เป็นหมื่น มีรถคันเป็นล้านนั่ง
อยู่ในตำแหน่งระดับสูงเนี่ยไม่สนใจความทุกข์ร้อนของชาวบ้านเลย
ไม่สนใจว่าชาวบ้านถูกกดขี่ยังไงชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไง
พยายามจะบอกแต่ว่าพระไม่ยุ่งกับการก็เพราะแบบนี้แหละไม่ใช่เพราะว่าเป็นพระตามพระธรรมวินัย
แต่เพราะเป็นเพราะพระที่อยู่ได้โดยการอุปถัมภ์จากรัฐ ที่ให้เงินเดือนที่ให้ตำแหน่งที่ให้อะไรต่าง
อันนี้โยมศรีกับอัตมานี่มองกลับกันเลยคนละเรื่องกันเลย
ขอขอประเด็นนี้แทรกไปที่คุณศรีสุวรรณได้ไหมคะคุณศรีสุวรรณไม่มีปัญหากับพระที่มียศมีตำแหน่งมีเงินมีทองมีรถมี
ก็ก็ในระบบมันถูกวางมาอย่างนั้นนะครับในแต่ละประเทศซึ่งนับถือพุทธศาสนาก็มีระบบโครงสร้าง
ในการดูแลพระเนี่ยไม่เหมือนกัน นะฮะ แต่ในเมืองไทยของเราเนี่ยเมื่อมีกฎหมายคณะสงฆ์ปีศูนย์ห้า
ออกมาบังคับใช้และมีการวางกฎเกณฑ์ในเรื่องของการจัดลำดับ สมณศักดิ์ของพระขึ้นมา
แล้วสังคมไทยก็ยอมรับใช่ไหมครับ ถ้าไม่ยอมรับก็คงมาคัดค้านมาประท้วงว่าเฮ้ยอย่าให้มีสมณศักดิ์อย่าให้มีตำแหน่งสังฆราชอย่าให้มีตำแหน่งมหาเถระอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
เมื่อเรายอมรับเราก็ต้องถือปฏิบัติเมื่อถือปฏิบัติผู้ที่ ดูแลคณะสงฆ์มหาเถรสมาคมเขาก็ต้องออกกฎออกเกณฑ์มาเพื่อให้คณะสงฆ์หรือสามเณรเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างความอยู่อยู่ด้วยกันอย่างสงบเสงี่ยม
ไม่ไปยุ่งกับเรื่องทางโลก ซึ่งมันมีปัญหาเยอะแยะของเขาอยู่แล้ว แต่พอจะเอาคณะสงฆ์อ้างว่าเพื่อความทุกข์ร้อนของประชาชนต้องไปรับรู้ด้วย ค่ะ
จริงๆประชาชนเขามีความทุกข์ร้อนอยู่ทุกหย่อมย่าไม่มี สังคมไหนประเทศไหนหรือเมืองไหนที่ประชาชนจะอยู่กันอย่างสุขสบายเลิศเลออลังการอยู่บนสวรรค์ชั้นวิมานไม่มีมัน ทุกข์ยากเหมือนกันหมดแต่เพียงแต่ว่าบริบทต่างๆเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันฉะนั้นเขาก็มีผู้แทน มีสมาชิกต่างๆที่เขาจะรับเรื่องความทุกข์ร้อน ค่ะ ค่ะ
นั้นเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา ในระบบการปกครองประชาธิปไตยมีฝ่ายบริหารมีฝ่ายนิติบัญญัติมีฝ่ายตุลาการเขาแบ่งสัดส่วน โครงสร้างไว้ชัดเจนอยู่แล้ว แต่พระเนี่ยเข้ามาเข้า มายุ่งในเรื่องนี้ได้อย่างไรค่ะ ฮึบ ขอฮึบนิดเดียวขอลงขอขอ ขอลง
อย่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยคุณศรีไม่เคยรู้เลยว่าเราเคยมีพระราชบัญญัติ
สองสี่แปดสี่ อย่างที่บอกเนี่ยอำนาจแยกกันสามอำนาจในนิติบัญญัติตุลาการ
ฝ่ายบริหารเราเคยมีพระราชบัญญัตินั้นแต่พระราชบัญญัตินั้นถูกล้มโดยสฤษดิ์ธนรัตน์
ซึ่งเป็นพระเด็จการอย่างที่สุดเลย
และสลิดนั่นแหละเป็นคนนำความเลวร้ายมาให้คณะสงฆ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
มีกรณีพระพิมลธรรมอะไรต่างเอาท่านจับท่านไปขังคุก
แล้วโดยที่สุดท้ายแล้วบอกว่า ขอให้จำเลยระลึกไว้เสมอว่านั่นเป็นกรรมของจำเลยเอง
สารต้องยกฟ้องต้องคืนตำแหน่งให้ท่าน
และโดยที่สุดคนที่ทำให้ท่านต้องปรณาการจากพระเหลืองไปเนี่ย
มีอันต้องถึงแก่มรณการอย่างไม่ดีสักคนเลย
อันนี้อยากจะเตือนให้นึกถึงอดีตไว้ให้มาก
คือคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะจบที่ทีวีทั้งทั้งสองท่านนะคะ
แล้วเราจะต่อออนไลน์ทุกช่องทางของไทยรัฐทีวีของไทยรัฐทันทีนะคะ
ตอนนี้สวัสดีทางออนไลน์ก่อนค่ะนามัศกาลค่ะ
คนที่ชมออนไลน์เดี๋ยวต่อได้เลยนะคะตอนนี้สวัสดีทางทีวีก่อนค่ะ
คุณผู้ชมชมต่อทางออนไลน์ของไทยรัฐนะคะ
ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงประมาณหกโมงยี่สิบห้า หกโมงสามสิบนะคะประมาณนี้
ทางคุณศรีสุวรรณค่ะเรียนเอาภาพที่หลวงพี่ไพวันพูดก่อน
คือถ้าสมมุติเราจะพูดถึงพักกับการเมืองในประเทศไทยจริง
มันไม่ใช่เฉพาะตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะตอนเวทีเสื้อเหลืองแสดงก่อนหน้านี้นะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยพระไม่อยู่ในการเมืองไทยไม่ได้จริงๆหรอ?
เราก็เห็นการเมืองไทยที่ที่พระเข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาโดยตล
ไม่ใช่เฉพาะมีในในช่วงยุคนี้สมัยนี้นะครับ
เราเห็นมาโดยตลอดแล้วอ่านประวัติศาสตร์ย้อนหลังไป
ก็ก็เห็นกันมาโดยตลอดนะฮะทั้งทั้งทางโลกทางธรรมก็ขัดแย้งกัน
มาก็เยอะแยะอย่างที่ท่านมหาได้ได้ได้นำเสนอเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ
แต่ผมคิดว่า เอ่อก็อย่างด้วยใจบริสุทธิ์ก็คือไม่อยากให้ทางทางพระทางธรรมเนี่ย
มายุ่งเกี่ยวกับทางโลกนะครับเอ่อถ้าท่านจะมีปัญหาภายในในเรื่องเอ่อ
พระวินัยในเรื่องของการบังคับใช้ในเรื่องของกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย
เขาขอให้ท่านไปพูดคุยไปหารือไปหาข้อยุติไปตกลงกัน
ในส่วนของพระของเนนได้ไหมอย่ามาพยายามดึงเอาทางโลกเข้ามาผสมจม
จุนเจือกันเพื่อให้เกิดแรงกระเพื่อมให้ให้ใหญ่ขึ้นเพื่อนำไปสู่โน่นนี้นั่นเนี่ย
เพราะว่าอย่าลืมว่าทางทางโลกเองก็อยากจะ ใช้พระมาเป็นเครื่องมือเหมือนกันนะฮะ
อย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของคนที่นับถือพระ
นับถือเนรคนที่เคารพในเพศบรรพชิตเนี่ย
มัวหมองไปด้วยนะฮะ เรียนถามถามเพิ่มคุณศรีสุวรรณนิดเดียว
คือถ้าสมมุติอย่างที่คุณศรีสุวรรณบอกนะคะไม่ไม่ได้มาใช้ม็อบของญาติโยมเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเป็นการเป็นการรวมตัวกันของพระสงฆ์สามเณรเนี่ยนะคะ

เอาเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็ เรียกร้อง แล้ว ไม่ ไม่ไม่เลยผมจะไม่ ยื่นเลย
จะไม่ดูขี้เหล่ ไม่ไม่ถ้าสมมุติว่าพระเนรออกมามารวมตัวกัน
จะที่ไหนที่พุทธมนตรคนก็ได้สถานที่กว้างๆใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มาตกมาตกผลึกหารือกันเนี่ยผมยิ่งสนับสนุนด้วยซ้ำไปนะครับ
ท่านไม่ต้องมาตากแดดตากฝนตากลมมาเยอะๆอะไรกัน
เพื่อให้กลายเป็นที่ติฉินนินทานะครับ
กลายเป็นโลกวัชชะอย่างภาษาพระที่เขาพูดกัน นะฮะสังคมตีเตียน ค่ะ
หลวงพี่ค่ะทำไมไม่แยกทำไมไม่ใช้คือของเราก็คือของเรา
คำว่าของเราคือภิกษุสามเณรก็คือ มีของตัวเองเรียกร้องมันไม่
การปกครองมันไม่เอื้อให้ทำอย่างนั้นเลยคุณจอมขวัญ
ระบบการปกครองแบบคณะสงฆ์เนี่ยเป็นระบบการปกครองแบบข้างบนลงข้างล่าง
มีคำสั่งลงมาตามระดับชั้นเลยถ้าเราดูสี่ข้อเนี่ย
ในมาตรการในการจัดการกับพระเนรเนี่ยสั่งตามระดับขั้นเลย
มีเจ้าคณะหนเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะเขตทีนี้พระเณรขยับอะไรไม่ได้เลย
พอขยับพูดอะไรในลักษณะที่มันมันมันไม่เป็นที่ต้องการจะรับฟัง
ของรัฐของรัฐก็ดีของผู้มีอำนาจในทางคณะสงฆ์ก็ดี พระพระพระเนรเหล่านั้นถูกเล่นงานทั้งหมดเลย
ถูกคำสั่งเลยแค่ถ้ามีคำสั่งนิดเดียวจากเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะเขตไปถึงเจ้าอาวาสเนี่ย
อย่างถ้าเป็นอาตมาภาพเนี่ย บอกว่าให้จัดการพระมหาไพวันเนี่ย
ตมาไม่มีสิทธิ์อะไรในการอุทธรณ์ไม่มีสิทธิ์ในการดีกาอะไรเลย
ต้องยอมรับคำสั่งของเจ้าอาวาส แทรกนิดเดียวค่ะ
มันต่างอะไรกับการที่มาอยู่กับม็อบที่เป็นญาติโยมเป็นหลักล่ะคะ
ม็อบเขารับฟัง พระเนรเนี่ยเขาต้องการให้ประเด็น
ปัญหาคณะสงฆ์เนี่ยมันเป็นที่ถูกพูดถึงและเป็นที่รับฟังของชาวบ้าน
ชาวบ้านบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า คณะสงฆ์เนี่ยปกครองกันด้วย
พระราชบัญญัติคณะสงฆ์แบบนี้มีคณะบริหารมีกรรมการมหาเถรสมาคม
มันก็เลยเป็นภาพมายคติว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าพระเณรออกไปพูด
ออกไปอยู่ในที่ชุมนุมออกไปพูดเรื่องการเมืองก็จะเป็น
ก็จะมีใบคติว่าพระเนรเหล่านั้นเป็นอรัชชีเป็นผู้ประพฤติตัวไม่ดี
บวชแล้วทำไมไม่ละทางทางโลกอะไรอย่างนี้
แต่มาบอกว่ามันมองว่ามันเป็นมายาคติ คุณศรีสุวรรณเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะอยู่ในเวทีรวมกับการชุมนุมตอนนี้หรือว่าเป็นเวทีที่แยกออกมา
ที่พิสูจน์สามเณรจะออกมารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องเองคือมันก็หนีไม่พ้นคำว่าพระยุ่งกับการเมืองหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็คือเป็นการเมืองบริหารพระไงตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพรบมีมหาเถรสมาคมมีสำนักพุทธ
คือมันก็เป็นการเมืองบริหารพระอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน
แล้วผมเชื่อว่าคฤหัสถ์หรือประชาชนเนี่ยก็รับฟังได้
ถ้าเป็นความขัดแย้งหรือเป็นข้อขัดของพระของเนรนะครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องที่ท่านท่านพยายามที่จะเรียกร้องในส่วนของพวกท่านเอง
ประชุมปรึกษาหารือนะครับผมคิดว่าทั้งฝ่ายทั้งโลกเนี่ย
ไม่ไปขัดแย้งอะไรกับท่านหรอกนะอาจจะเอื้ออำนวยการ
เพื่อให้มีการพูดคุยกันให้มากขึ้นด้วยซ้ำไป แล้วผมเชื่อว่าพระผู้ใหญ่ทุกวันนี้
ท่านเติบโตมานะฮะบวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรยันจนเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่
แล้วเนี่ยผมว่าท่านมีเมตตานะฮะสูงด้วยซ้ำไปในการที่จะรับฟังข้อต่างๆเหล่านี้
แต่เพียงแต่ว่าเคยมีไหมล่ะเราเคยเห็นพระที่จะมารวมตัวกันเพื่อพูด
ว่าควรจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องเหล่านี้ก็มีกันบ้าง
แต่ว่าเป็นกลุ่มเล็กๆซึ่งมันไม่ไม่เกิดพลังในทางสังคมใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ก็ลองที่ครับรวมรวมตัวกันนะฮะนัดหมายกันนะ
พระทุกองค์ณปัจจุบันนี้ก็เล่นเฟซบุ๊กกันอยู่แล้ว
ก็ลองรวมนัดหมายกันขึ้นมาสิครับ ผมว่ามันอาจจะมีทิศทางใหม่
มีพาราไดม์ใหม่ๆในการที่จะทำเกิดนำไปสู่กระบวนการการแก้ไขเรื่องเหล่านี้ก็ได้
หลวงพี่พระพระชั้นผู้ใหญ่รับฟังไหมคะ
ไม่อยากจะบอกคุณจอมขวัญและบอกคุณศรีสุวรรณอย่างนี้นะ
มติในหลายๆมติที่ผ่านในที่ประชุมมหาเถรสมาคมเนี่ย
อย่างกรณีเรื่องพระเถระรูปอดีตพระเถระรูปหนึ่งเนี่ย

ปรากฏว่าผอสำนักงานพุทธเนี่ยเสนอเรื่องเข้าไปเนี่ย
มหาเถรสมาคมที่ประชุมอยู่ที่นั่นเนี่ย
ไม่มีความเห็นอะไรหรือให้ความเห็นอะไร
ในทางที่มันสอดรับกับพระธรรมวินัยเลย
คือรับทราบอย่างเดียวแล้วก็เอามาประกาศว่า
เป็นไปตามนั้นคือห้ามกลับมาห่มจีวรอีก
นี่คุณคุณจอมขวัญเห็นไหม โดยโครงสร้างเนี่ยมันไม่เอื้อให้พูดอะไรเลย
มันไม่มีทางไม่มีทางเป็นไปได้เลย
ขนาดพระอดีตพระผู้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ย
เคยเป็นอดีตมหาเถรสมาคมซึ่งนั่งประชุมอยู่ด้วยกัน
ในที่ประชุมมหาเทรสมาคมยังไม่มีใครปกป้องท่านเลย
ยังไม่มีใครกล้าพูดโดยเอาธรรม พระวินัยมายกทับกฎหมายพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เลย
ปล่อยให้กฎหมายพระราชบัญญัติอยู่เหนือพระธรรมวินัย
คือจริงหลวงพี่กำลังจะบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
สำหรับพระภิกษุสามเณรเนี่ยคือสิ่งที่จะยึดใหญ่ที่สุดควรจะเป็นพระธรรมวินัย
มันต้องสอดคล้องกันแต่มาไม่มีปัญหาเลย
อย่างคุณ ศรีสุวรรณออกมาเนี่ยมาชื่นชมด้วยซ้ำ
ในการบังคับใช้กับพระเณรต่างๆ
ถามว่ามันมีความชอบธรรมยังไงลองถามกลับไปว่าสิ
มันมีความชอบธรรมยังไงเป็นไปโดยพระธรรมวินัยหรือเปล่า

ไม่มีปากมีเสียงทำไมไม่ทำงานให้พระเนรเหล่านั้นบ้าง
ที่ท่านไม่มีอะไรอยู่ในมือเลย ท่านมีแค่บาตรเปล่าจีวรเปลือย
แล้วท่านจะไปสู้อะไรได้อำนาจท่านก็ไม่มี คุณศรีสุวรรณค่ะ
คุณศรีวัณไม่ตั้งคำถามกับโครงสร้าง ผมผมคิดว่าเรื่องเหล่านั้นก็เป็นเรื่องที่
คือเราไม่ใช่เป็นพระเราไม่ใช่เป็นเนร เราไม่สามารถไปก้าวล่วงความรู้สึก
หรือความต้องการของท่านได้เราเห็นแต่ระเบียบผมเป็นนักกฎหมาย
ก็ดูเฉพาะระเบียบกฎเกณฑ์ที่มหาเถรสมาคมซึ่งเราได้ ได้รับการยกย่อง
และตามกฎหมายนะครับว่าเมื่อท่านออกกฎเนี่ยท่านก็ต้องดูพิจารณาแล้ว
อย่างถี่ถ้วนไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใช้อารมณ์ในการที่มาออกกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ
ตามอำเภอใจแล้วก็มีสำนักฝ่ายเลขาก็คือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
สมัยก่อนก็คือกรมศาสนานะครับมาดูแลในเรื่องของธุรการให้กับท่านนะครับ
ผมว่าเมื่อเรายอมรับโครงสร้างในกฎระเบียบเหล่านี้นะครับ
แน่นอนฮะในกฎในระเบียบแต่ละแต่ละข้อแต่ละ กฎที่ออกมาใช้บังคับเนี่ย
มันไม่ถูกใจคนทั้งหมดหรอก มันก็มีบางคนที่ไม่เห็นด้วย
เห็นแย้งต่างๆมากมายแม้แต่ในทางโลกเหมือนกัน
การออกกฎหมายออกกฎระเบียบมาไม่ใช่มีคนที่เห็นด้วยทั้งหมดเมื่อไหร่
ก็มีคนคัดค้านแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาเห็นด้วย พระเณรทั่วประเทศสองสามแสนรูปเนี่ย
ถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ออกกันมาเต็มแล้วนะครับ
แต่ว่าแน่นอนมีบางคนที่เขา ไม่เห็นด้วย
เขาก็พยายามส่งสัญญาณแต่ว่าเสียงมันไม่ดังไง อืม
ผมเองเนี่ยจะไปเห็นด้วยกับเสียงส่วนน้อยที่ไม่ดังเนี่ย
มันก็กระไรอยู่นะฮะ คุณศรีสุวรรณเลือกเห็นด้วยกับเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนน้อยหรือคุณศรีสุวรรณเลือกเห็นด้วยกับถูกกับไม่ถูก
ผมผมจะยึดในเรื่องของเหตุและผลเป็นหลัก
จะเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนน้อยไม่สำคัญ ถ้ามันเป็นเหตุเป็นผลเรารับได้ อะ อืม
หลวงพี่หรือว่าจริงๆขอขออภัยนะคะหรือจริงๆแล้วพระเณรที่ออกมากับผู้ชุมนุมแล้วก็หลวงพี่อาจจะเป็นพระพระเณรส่วนน้อยหรือเปล่า
เราเคยเปิดให้มันมีการอยากจะมาขอยืนยันคำเดิมอะอย่าง รัฐธรรมนูญเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญ
คุณจะประกาศใช้ยังต้องมีคณะศึกษาคณะทำงานอะไรเยอะแยะในปีกย่อยข้อละเอียด
แต่พระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยคุณจะมาใช้กับพระเนี่ยคุณไปออกกันเอง
คุณเป็นนักการเมืองคุณเป็นฆราวาสเป็นชาวบ้านน่ะอย่างที่อาตมาพูดตอนต้นเนี่ย
ผ่านสนชสามวาระรวดเลย แล้วก็มาเวลามาบังคับใช้กับจับใส่ย่ามพระเลย
ยัดใส่ย่ามพระเอ้าไปปกครองดูแลกัน อย่างนี้เนี่ย
แล้วมันทำให้พระเนรมีกระบวนการในการมีส่วนร่วมตรงไหน
แต่มาถามคำเดียวว่ามีส่วนร่วมตรงไหนถึงบอกว่าเรายอมรับเนี่ย
มันไม่เคยมันไม่เคยทำให้มันมีกระบวนการการมีส่วนร่วมในการออกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
แล้วจะมาบอกว่าเรายอมรับเนี่ยแต่มาว่ามันไม่ได้เลย
ในมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยก็ระบุไว้ชัดเจนว่าการจะปรับปรุงแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงกฎหมายใดเนี่ย
อย่างน้อยต้องไปกระทำการสองประการหนึ่งไปรับฟังความเห็นของผู้มีส่วนได้เสียนะครับ
นั้นการแก้ไขพรบสงฆ์ปีหกสิบปีหกสิบเอ็ดเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการเหล่านี้
แต่ผมไม่แน่ใจว่า ท่านไปอยู่ตรงไหน ไม่ผ่านแน่นอน
ไม่ผ่านคณะกรรมาธิการอะไรเลยไม่ผ่านการทำงานเลย
ฝากคุณโยมศรีไปหาข้อมูลด้วยสามวาระรวดเลยพิจารณากัน ทีเดียวฝากงาน
อันนี้ฝากอันนี้อันนี้ขอช่วยไปตรวจสอบที
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเพิ่มประเด็นสมมุติเราเราอิงตามพรบ.
หนึ่งเอาแค่นี้ก่อนนะคะแก้ไขเพิ่มเติมหกศูนย์หกหนึ่ง
คำถามคือคุณศรีสุวรรณมีมุมมองว่าจริงๆแล้วพรบสงฆ์ในในหกศูนย์หกหนึ่ง
ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือโลกก็พยายามจะเข้าไปยุ่งกับธรรมป่ะคะ
คือเหมือนกับจะบอกว่าพยายามให้แยกกันอย่ามายุ่งการเมือง
ก็นี่การเมืองเข้าหาเขาเองนะ ไม่ฮะก็ก็บอกแล้วไง
คือจริงหลักมันก็คือพรบสงฆ์ปีศูนย์ห้า
เพียงแต่ว่า หกศูนย์หกหนึ่ง เนี่ยเป็นการปรับเพื่อให้มันสอดคล้องกับ
การเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างเช่นสำนักงานพุทธศาสนามันก็เพิ่งตั้งขึ้น อ่าค่ะ
ในสมัยก่อนมันไม่มีถ้อยคำนี้ในกฎหมายสงฆ์ปีศูนย์ห้า
เขาก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
อะงั้นที่ฉันไปที่ศูนย์ห้าตอน ศูนย์ห้าหรือแม้กระทั่งที่หลวงพี่บอกว่าอ่าฮะ
ก่อนศูนย์ห้ามันมีตั้งแต่สี่แปดสี่แล้วเนี่ยนะคะ
คำถามก็คือว่าก็คือโลกพยายามจะเข้าไปกำหนดทำป่ะคะ
คือก็ล้ำเข้าไปหาเขาอะเหมือนกับเอาการเมืองเข้าไปหาเขาเองอะ
ครับมันมันก็จำเป็นครับเพราะถ้าไปยืนหยัดอยู่แต่เอ่อ
พรบสงฆ์เดิมปีศูนย์ห้าเนี่ยมันก็จะติดขัดโน่นติดขัดนี่

เรียนถามให้ชัดคือจริงๆแล้วคุณศรีสุวรรณคิดว่าการ เรียนอาจจะใช้คำไม่เหมาะกับพระสงฆ์นะคะคือการจัดระเบียบวินัยต่างๆที่เห็นควรว่าจะเป็นเนี่ยคือคุณศรีสุวรรณคิดว่าอะไรใหญ่สุดรัฐธรรมนู
กฎหมายเฉพาะอย่างพรบสงฆ์หรือว่าพระธรรมวินัยอะไรต้องใหญ่สุดในมุมมองของศรีสุวรรณ
คือในส่วนทางโลกเนี่ยรัฐธรรมนูญคือใหญ่ที่สุด
รองลงมาก็คือประกอบรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะตามมาด้วยพระราชบัญญัตินะครับพรบสงฆ์เนี่ยคือพระราชบัญญัติ
ค่ะ ค่ะ นะมันก็ใหญ่ลำดับที่สามอยู่แล้ว แต่ในส่วนของทางสงฆ์เนี่ย
เขามีพระธรรมวินัย เป็นเป็นเป็นเหมือนกฎหมายสูงสุดของเขา
ค่ะ นะครับมันก็มีบทบัญญัติอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่า
การที่สงฆ์จะอยู่เฉพาะในพระธรรมวินัยเนี่ย มันไม่ได้แยกกันระหว่างน้ำกับน้ำมันได้เสมอไหร่
นะฮะมันก็มีการเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันเพราะสงฆ์กับคฤหัสถ์ก็ต้อง อาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
มันก็มีเรื่องที่จะต้องมาปะทะสังสรรค์หรืออะไรกันเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมี
กฎหมายมาควบคุมมาดูแลมาจัดระเบียบก็ เท่านั้นเองมันไม่ได้ไปกระทบกระเทือนต่อสิทธิ ค่ะ
พระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยกระทบชัดเจนเลยอย่างจะมาพูดเรื่องประเด็นเรื่องสิทธิในการครองจีวรเนี่ย
ยังไม่ได้เลยบางมาตราที่ให้อำนาจเจ้าพนักงานที่บอกไว้ชัดเจนเลยว่า
ถ้าคณะสงฆ์ถูกบังคับถ้าพระสงฆ์รูปใดถูกบังคับให้
ให้ต้องคดีต้องคดีความและถูกบังคับให้ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยถือว่าเป็นการสละสมณเพศ
ต่อให้คดีความยังไม่ถึงที่สุดอะไรก็ตามแต่ท่านจะท่านจะกลับมาครองจีวรใหม่ไม่ได้
อันนี้มันขัดกับหลักสิทธิเสรีภาพชัดเจนเลยแล้วมาตรานี้ยังมีอยู่
มีอยู่เพื่อใช้เป็นช่องทางในการจัดการกับพระ
ซึ่งไม่ ไม่รู้แหละจะไม่อะไรกับรัฐก็ตามแต่เนี่ย มันมีช่องโหว่ช่องว่างอยู่อย่างเงี้ยคุณจอมขวัญนี่มันเห็นชัดเจนที่สุดเลย
จริงถ้าถ้าพูดถึงภิกษุสามเณรเองเนี่ยนะคะคือเวลาเวลายึดยึดถือในการใช้เป็นกรอบปฏิบัติเนี่ย
อะไรใหญ่สุดคะคืออย่างนี้คุณศรีสุวรรณเป็นนักกฎหมายฉันก็จะเห็นลำดับความสำคัญ
ถ้าเป็นภิกษุสงฆ์สามเณรเองคือยึดอะไรเป็น
ทางโลกบอกว่ารัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายใหญ่สุดเนี่ย
ทางทางพระธรรมทางศาสนาพระธรรมวินัยก็ต้องใหญ่สุด

ฉะนั้นแสดงว่าพระเณรในพระพุทธศาสนา
ไม่ได้อยู่ภายใต้หลักพระธรรมวินัยเหรอ

มันควรจะมีเพื่อประโยชน์แก่การที่ทำให้กระบวนการทางพระธรรมวินัยบางอย่าง

หรือมันสอดคล้องกับกับพระธรรมวินัยมากขึ้นในบางเรื่องเท่านั้นเอง

คืออะไรที่ถูกกำหนดมาที่ดูเหมือนเป็นทางโลกอะ
แต่ว่าคือไปปฏิบัติใช้กับพระสงฆ์เนี่ยนะคะ

ขัดกับพระธรรมวินัยแล้วคือไม่ไปด้วยกันแล้วยังไงต้องสู้ว่าให้แบบเปลี่ยนให้ได้
แต่มามองว่ากระบวนการมันไม่ได้ เช่น พระพุทธเจ้าสร้างคณะสงฆ์ออกมา
คณะสงฆ์ในสมัยพุทธกาลมีความเป็นพระดอนภาพมาก
อยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบพระอุปัชฌาย์ปกครองสัทธิวิหาริกอันเตวาสิก
สมัยก่อนเนี่ยพระอุปัชฌาย์จะบวชสัตธิบวชกุลบุตรได้เนี่ยต้องดูแลห้าปี
ทุกวันนี้ใครมีใบตาตั้งอุปชาบวชได้เละเทะเลย
บวชกันทีร้อยรูปก็มี พันรูปก็มีบวชแล้วก็ทิ้งหมด
กะ ก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามพระธรรมวินัยได้
เราก็เลยเห็นข่าวพระทำตัวเสื่อมเสียทำตัวไม่ดีหมด
เพราะระบบทางพระธรรมวินัยมันล่ม
ระบบเจ้าอาวาสเนี่ย ปกครองวัด
เนี่ยพระลูกวัดเนี่ยไม่ได้อยู่ในฐานะเป็นเพื่อนสหสหธรรมจารี
หรือเพื่อนพรหมจารีประพฤติธรรมด้วยกัน
ทุกอย่างเนี่ยแล้วแต่เจ้าอาวาสจะจัดการเลยจะตั้งใครก็ได้
อยู่ในวัดจะดูแลสมบัติพระสถานคนเดียวก็ได้มันจึงมีเรื่องเงินทองเงินอะไรเยอะแยะ
โอนเข้าบัญชีเจ้าวาดก็ได้ อย่างนี้เพราะดูแลคนเดียวมันไม่เป็นไปตามพระธรรมวินัย
มันทำให้ระบบคณะสงฆ์ของพระเจ้าล่มหมดเลย
หลวงพี่แต่ว่ามันมีอันนี้เข้าใจในในภาพใหญ่ที่หลวงพี่บอกนะคะ
คือมันมีลำดับขั้นมียศมีตำแหน่งในสงฆ์
คืออันนี้ก็ทำให้คือตกลงเนี่ยเป็นโรคหรือเป็นสงฆ์กันแน่นะ
ตอนนี้ที่เราพูดในบริบทเมืองไทยอันนี้เราเข้าใจกัน
ทีนี้ขอถามเป็นประเด็นเล็กลงไปหน่อย
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณศรีสุวรรณพูดถึงบอกว่ามันมีประเด็นพูดถึงการทวงคืนคิ้วใช่ไหมคะ
คืออันนี้ถือว่าเป็นเรื่องจริงจังหรือเปล่า

จะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็ได้

แต่ถามว่าพระที่ท่านออกมาพูดมีสิทธิ์พูดไหม

โกนคิ้วมันไม่ได้เป็นข้อบรรยัติตามพระวินัย

แต่ว่าการโกนคิ้วเนี่ยมันเป็นธรรมเนียม

มีสามกรณีเลยว่าทำไมถึงโกนคิ้วเนี่ย
อย่างอัตมาเนี่ยเพราะมันมีเคสกรณีนี้เนี่ย
อาตมาจึงได้ไปศึกษาว่าเพราะเหตุไร

เฉพาะของไทยเนี่ยจึงไม่เหมือนกับเถรวาทของพม่า

มันอยู่ที่เราจะมองว่ามองจะมองมุมไหน

ผมไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าการที่ออกมาเรียก
คือมันยกตัวอย่างเรื่องคิ้วขึ้นมาเท่านั้นเอง

กันในท้องถนนเนี่ยมันเยอะกว่านี้

ที่พระสงฆ์ในเมืองไทย

ซึ่งร่างแล้วก็ผ่าน

แล้วก็คิดเห็นอย่างไร

เมื่อเมื่อสังคมของคณะสงฆ์ก็เป็นอีกสังคมหนึ่ง

กฎหมายมันมันมันในระบบประเทศของเราเนี่ยมันก็
มีฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการ
งั้นพระสงฆ์เนี่ยมันก็สอดแทรกอยู่ในระบบของสังคม
ในโครงสร้างของสังคมแม้ว่าท่านจะยึดถือธรรมวินัยเป็นที่ตั้ง
แต่กิจวัตรหรือวัดปฏิบัติของท่านหลายส่วนหลายอย่าง
มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องทางโลกทั้งสิ้นนะฮะ
งั้นมันก็ต้องเอาทางโลกเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วย
แต่แต่ทางโลกเนี่ยไม่เข้าไปเขาเรียกอะไรไปล้วงลึกถึงขนาดว่า
ท่านต้องเคร่งครัดในพระธรรมวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
ท่านจะผิดอะไรไม่ได้มันไม่ใช่ ท่านก็ทำผิดกันเยอะแยะไป
เยอะแยะไปนะถ้าจะเอาสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมากลางเนี่ย
ทั้งนั้น เลยฮะทุกวันผมเชื่อว่าพระแทบจะทุกรูปค่ะ ค่ะ
ทำผิดพระธรรมวินัยกันทั้งสิ้นเนี่ยแม้แต่เรื่องรับเงินรับทองนี่เห็นไหม
อยู่ในพระวินัยซื้อของจ่ายเงินจ่ายทองก็อยู่ในพระธรรมวินัย
แต่เพียงถ้าเราไม่บังคับกันให้เข้มงวดเกินไป
ยกเว้นไอ้ปาราชิกสี่เนี่ยที่เป็นประเด็นที่ต้องตรวจสอบกันอย่างเข้มข้น
คือถามคุณศรีสุวรรณเพิ่มเติมนะคะคือถ้าฟังจากคำตอบของคุณศรีสุวรรณ
ถ้าที่ฉันเข้าใจผิดคุณศรีสุวรรณแก้นะคะ คือการเรียนถ้าฟังคำตอบ ครับ
ฉันอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างชัดเจนที่ภิกษุสงฆ์มาพูดเรื่อง
กับ กรณีที่ในในหมู่สงฆ์เองมีลำดับชั้นยศโครงสร้างต่างๆที่เหมือนโลก
ตกลงมันต่างกันตรงไหนสองภาพนี้ว่าตกลงสงฆ์เกี่ยวกับการเมืองได้ไหม
เพราะการเมืองในสงฆ์เราก็เห็นโครงสร้างถูกไหมคะคำถามคือแล้วมันต่างกันตรงไหนอะ
พระในม็อบกับพระที่มีตำแหน่งแห่งหนอย่างเงี้ย คือ ในม็อบเนี่ยผมก็อธิบายมาตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันเป็นม็อบที่ผิดกฎหมายมาตั้งแต่ต้น
ใช่ไหมฮะไม่งั้นตำรวจเขาไม่ออกหมายเรียกหมายจับอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดส่งฟ้องศาลกันอยู่
เมื่อม็อบผิดกฎหมายแล้วพระสงฆ์องค์เจ้าซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนคนทั้งประเทศเนี่ย
จะไปยุ่งไปเกี่ยวกับม็อบเหล่านี้ทำไม ถ้าท่านถ้าท่านอยากจะเรียกร้อง คือแปลว่าถ้า
หรือ คืองั้นแปลว่าถ้าเป็นม็อบที่ขออนุญาตถูกกฎหมายอะไรคุณศรีสุวรรณไม่ไม่มีปัญหาแล้วจะ ไม่ไป ร้องเหรออะเดี๋ยวตกลงติดแค่ว่าม็อบขอขอขออนุญาตไม่ขออนุญาตก็เลยเป็นม็อบถูกกฎหมายผิดกฎหมายเหรอ ค่ะ ค่ะ ไม่ ไม่มี ปัญหาเลย ไม่ใช่ฮะ ม็อบมันก็มีกฎหมายรองรับอยู่ใช่ ไหมฮะ ขอ
อนุญาตในการจัดประชุมแล้วไม่ ส่งผลกระทบต่อบุคคลอื่น ค่ะ
เนี่ยมันก็ จัดประชุมได้ นะฮะหลายคน เขาก็จัดประชุมกันก็ไม่ผิดกฎหมายเช่นจัดประชุมในสวนสาธารณะจัดประชุมใน ศูนย์กีฬาอย่างนี้เป็นต้นมันก็ไม่ได้ค่ะ อ่า ตกลงมี ค่ะ
กฎหมายอะไร หลวงพี่คือจริงๆในวัดคือดิฉันเห็นข้อกำหนดนะคะ

แต่เรียนถามว่าแล้วถ้าสมมุติเราลงไปในหน่วยย่อยเนี่ยเอ่อพระพระสงฆ์สามเณรเนี่ยนะคะสามารถที่จะพูดเนี่ยเรื่องที่ตัวเองไม่เห็นด้วยเนี่ยในในวัดได้ไหม
พูดที่ไหนล่ะคุณจอมขวัญที่ไหนมีพื้นที่ให้พูดล่ะ มันไม่มี
จะไปพูดที่วัดที่ไหนตรงไหนเพราะว่าวัดมันอยู่ภายใต้การดูแลของคณะสงฆ์ทั้งหมดเลย
โครงสร้างตั้งแต่วัดลงไปจนถึง
องค์กรใหญ่สุดน่ะมันอยู่ภายใต้การดูแลภายใต้พระราชบัญญัตินี้ทั้งหมด

แล้วถ้าไม่มีการชุมนุมแล้วแล้วจะทำยังไงคะ
ก็ เนี่ยเขาต้อง ต้องหา พื้นเขาก็ต้องหาพื้นที่แบบนี้ไงคุณจอมขวัญแต่ว่าจะพูดให้เป็นธรรมก็คือคือ เผอิญมี การชุมนุมก็เลยอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่ใช่มีเฉพาะในพื้นที่การชุมนุมหรอก
ที่เขาจัดงานเสวนากันอะไรกันก็มีการพูดเป็นปกติ
ก็เหมือนนักศึกษานั่นแหละจะพูดบางเรื่องในวงเสวนาไม่ถูกดำเนินคดี
แต่พอไปพูดบนเวทีการชุมนุมถูกดำเนินคดีอะไรอย่างนี้เป็นต้น
หลวงพี่ทำไมไม่ใช้ไม่ใช้วิธีการที่เขาให้ไว้
แล้วก็ค่อยดันให้เกิดการเปลี่ยน
ไม่ว่าจะเป็นพรบคำสั่งมติอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำไมไม่ค่อยดันดันแล้วก็เปลี่ยนกันภายในสงฆ์เอง
วิธีการยังไงคุณจอมขวัญเสนอไปไหน
เสนอเรื่องพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ย เสนอไปให้องค์กร
ซึ่งอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติคณะสงฆ์เขาจะฟังเหรอ
เสนอไปให้สำนักงานพุทธสำนักงานพุทธก็อยู่ภายใต้
การดูแลของของพระราชบัญญัติอันนี้ของคณะสงฆ์
ขององค์กรสงฆ์เขาจะฟังเหรอไม่มีทางเขาไม่มีทางฟัง
เอางั้นฉันลองเปรียบเทียบในอดีตนะคะคือเรียนทราบว่า
ในส่วนของการเมืองไทยมีพระสงฆ์แต่ละรูปเข้ามาเกี่ยวข้อง
อันนี้เข้าใจแต่ประเด็นคือว่าแต่ว่าถ้าภาพใหญ่
ภาพใหญ่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเห็นนะคะถือพระสงฆ์ที่เราเห็นในแต่ละครั้ง
ถือว่าเป็นส่วนน้อยนะถ้าเอาภาพข้างนอกที่แบบ
คนนอกมองเข้าไปนะคะภาพที่เห็นน่ะ ก็ไม่เห็น
ก็อยู่กันมาได้เนี่ย เราต้องยอมรับความจริง
ว่าพระสงฆ์ซึ่งมีความคิดเห็นตรงกันกับพระเนร
ซึ่งออกไปพูดเรื่องเหล่านี้มีจำนวนไม่น้อยเลย
เพียงแต่มันเป็นคลื่นใต้น้ำเท่านั้นเองเพียงแต่พูดกันในที่ลับเท่านั้นเอง
มันมีการพูดกันอยู่ในมหาลัยสงฆ์ในพื้นที่ต่าง
มันมีการพูดถึงปัญหาเหล่านี้ อยู่ทุกวันเลย
เพียงแต่ว่าเราเอาสิ่งซึ่งพูดกันในที่รับเนี่ยออกไปไปสู่พื้นที่สาธารณะเท่านั้นเอง
ให้มันเป็นที่พูดถึงบนพื้นที่สาธารณะ
หลวงพี่เวลามีประเด็นที่พระภิกษุสามเณรเห็นว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยนะคะ

เขาไม่ดันไปทางที่คุณจอมขวัญว่าหรอก

เพราะรัฐะเป็นคนออกกฎหมาย
มันก็ต้องผ่านทางกลไกรัฐสภามันก็ต้องผ่านทางนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลอีกทีหนึ่ง แล้วแล้วพระแล้วเนรทำบ้างไหมคะ
ถึงแม้ว่าต้องมาสภาก็ตามได้ทำบ้างไหมคะ ก็ต้องส่งเสียงไง
แต่ปกติมันยังไม่มีพื้นที่เหล่านี้ไงอย่างที่เราเห็นก็อย่างเรียกร้องอะไร
สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็เคยทำ ก็ไปเรียกร้องกัน
ก็ต้องไปเรียกร้องผ่านรัฐนั่นแหละไม่ใช่ไปไปเรียกร้องผ่านคณะสงฆ์ด้วยกันเอง
เพราะว่าคณะสงฆ์ด้วยกันเองไม่มีอำนาจ อย่างที่อาตมาเรียนคุณจอมขวัญตอนต้นว่าที่มาของพระราชบัญญัติตัวนี้มันมาจากทางโลก
มาจากรัฐเป็นคนออกกฎหมายมาเป็นคนตากฎหมายมา
ก่อนจบรายการเอาอย่างนี้ค่ะหลวงพี่คิดว่าถ้าจะพูดแทน พระแทนเนรเนี่ย
ในรายการนี้มีอะไรบ้างที่ตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่หรือเป็นปัญหาโครงสร้างเป็นปัญหาสันหลังของของพระสงฆ์ในเมืองไทยเลยมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆก็ที่เราพูดกันเรื่องพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เรื่องสิทธิเสรีภาพเขาพูดไปไกลถึงเรื่องความเสมอภาคของคนทุกคนแม้แต่คนที่ไม่มีศาสนาด้วย
อืม ข้อเรียกร้องเนี่ยของเขาดีมากเลยถ้าเราเปิดใจรับฟังเขาสักนิดหนึ่ง
ทำไมพระสงฆ์ในศาสนาพุทธต้องมาพูดแทนคนที่ที่จะไม่สังกัดศาสนาคะ
มันเป็นประเด็นที่ควรจะต้องพูดเพราะว่าโดยปกติทุกวันนี้เนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยถูกโจมตีอยู่ตลอดเวลาเลยว่าได้รับสิทธิอะไรมากกว่าศาสนาอื่นๆได้รับการอุปถัมภ์ได้รับอะไร อย่างนี้
คณะสงฆ์บางกลุ่มก็เห็นว่าดังนั้นคณะสงฆ์ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะเห็นด้วยกับโครงสร้างหรือกับกับระเบียบกับวิธีการที่มันเป็นอยู่อย่างนี้ก็เห็นปัญหาเหมือนกันแล้วก็อยากจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องที่ฟรี ต่อกันเป็นเรื่อง เสมอภาคกันแม้แต่คนที่ไม่มีศาสนาก็ตาม อืม ค่ะ ค่ะอืม
ไม่ใช่ว่าเอาคำสอนทางศาสนาหนึ่งมาเป็นข้อห้าม เช่นห้ามขายสุราเครื่องมึนเมาอะไรอย่างเงี้ย ไปห้ามกันในวัดสิห้ามกับคนพุทธด้วยกันสิ แต่คนที่เขาไม่มีศาสนาคนเขานับถือศาสนาอื่นเกี่ยวอะไรด้วยอืม อืม
อย่างนี้ เป็นต้น เข้าใจค่ะที่หลวงพี่พูดมาค่ะเดี๋ยวฉันขอมาปิดท้ายที่คุณศรีสุวรรณก่อนจบรายการคุณศรีสุวรรณลองแนะนำในฐานะนักกฎหมายหน่อยคือเราเราเราฟังพระสงฆ์เราฟังสามเณรเนี่ยนะคะเราอาจจะเห็นได้ว่าคือเขาก็ไม่ใช่ไม่พยายามในพื้นที่เขานะนะคะแต่ว่าคือโครงสร้างมันก็ทำลำบากหรือเปล่าที่จะเสนอที่จะดันเองเพื่อที่จะ

ด้วยความยินดีจบแบบกรยานมิตรสำหรับการสนทนาธรรมวันนี้นะคะครับแต่ว่าเราเราอาจจะเห็นภาพนี้หลังจากนี้ต่อไปอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือว่าสำเนญในการชุมนุมอันนี้คาดเอาเองนะแต่ว่าออกมาแล้วเป็นอย่างไรไม่ทราบส่วนการรับเรื่องของคุณศรีสุวรรณก็ไม่ทราบเป็นอย่างไรเพราะว่าส่งเร
คืออย่างนี้ก็คือเอาเรื่องสงฆ์ มาให้โลกจัดการนะดิฉันเข้าใจถูกหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นในลักษณะนั้น
ซึ่งคุณศรีสุวรรณ ถือว่าตัวเองไม่ได้สนับสนุนผิดด้านถูกไหม ก็คือตามลายลักษณ์อักษร ครับ
แล้ว ก็พรบมติคำสั่งต่างๆตามลายลักษณ์อักษร อ่า ถูกต้องถูกต้อง
ส่วนถ้ามีผลบังคับใช้หรือมีผลลงโทษใดจริง
อันนี้เดี๋ยวได้นิมนต์หลวงพี่มาอีก

คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังต้องถกเถียงกันอีกนะคะ
เพราะว่ามันอาจจะมีอยู่หลายมิติที่มันสลับซับซ้อนอยู่
ถ้าเราเราพูดแบบความเป็นรัฐไทยนะคะ

แต่ว่าอันนี้ถือว่าได้หลายประเด็นแล้วนะคะ
สำหรับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามนะคะ
โมงสิบห้านาทีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ